ที่โม้ปูนแต่ไม่ใช่ที่โม้ปูนที่เป็นกลมแล้วเอียงอยู่ข้างล่างนะ

ใหญ่หน่อยที่เขาใช้ทำสร้างคอนโดหรืออะไรแบบนี้

ใหญ่นะคนงานนะ

คือเป็นที่โม้ปูนใหญ่น้ำแข็ง
นี่มือเหรอ มือนั่นหัวผม

คือตกลงไปแล้วยังพอมีสติ
เอามือเกาะขอบไอ้ที่โม้ปูนเอาไว้ได้
คนงานอีกคนนึงเห็นเห็นปั๊บเนี่ยนะเห็น
ว่าตัวติดอยู่แบบนี้ไปกดสวิตช์ปิดทันเว้ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ โอ้โห
ที่ บริษัทแห่งหนึ่งนะครับในตะบนป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง
คนงานที่ติดอยู่ตรงโม้ปูนนี้คือนายประสานเอียดวงครับอายุห้าสิบปี
ท่านตกลงไปในถังโม้ปูนขนาดใหญ่เนี่ยฮะนึกออกใช่ไหมคือไม่ใช่ไอ้ไอ้โม่เล็ก ๆ แบบที่อยู่บนบนบนพื้น
นี่นี่นี่นี่ที่มันเป็นใหญ่หน่อยไว้ไว้สร้างตึกสูง แล้วเอื้อมมือเกาะเอาไว้ได้ครับ
หลังจากตกลงไปในถังโม้ปูนกู้ภัยมาช่วยกันเปิดฝาถังครับคุณผู้ชม
เพื่อจะเพิ่มอากาศให้เอาไปเข้าไปข้างใน
เอาพัดลมเป่าดิเป่าเป่าเป่าเข้าไป

ทั้งถ่างทั้งเจาะทั้งซ้อ

กว่าจะเอาตัวพี่ประสานเขาออกมาได้

ขณะที่เพื่อนเพื่อนคนงานมาเล่าให้ฟังบอก

โอ๊ยปั๊บไอ้หนุ่มนี่ไวเว้ย

พี่ประสานตกลงมาในถังโม่ครับคุณผู้ชม

คือไปทุบเศษปูนที่ขอบโม่ออก
แล้วหัวทิ่มพลัดตกลงไปครับคุณผู้ชม

อย่าเคย นะครับต้องระวังทุกวันครับ ค่ะ อืม